ตัวของเรากันบ้างดีกว่าอย่างเช่นความรักคือจริงแล้วในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยก็มีพี่อ้อยพี่ชอดนี่แหละเขาเป็นกูรูเรื่องความรักแต่วันนี้ค่ะเกิดกูรูคนใหม่แห่งวงการบันเทิงขึ้นมาแล้วนั่นก็คือสาวสวยหน้าหมวยอย่างเกรสการกล้าวคือก่อนหน้านี้เกรสเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์ถึงมุมมองเรื่องค
งานนี้หลายคนยกมือคารวะเรียกท่านอาจารยกให้เป็นกูรูด้านนี้มันไปซะเลยค่ะเกรสบอกกับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะว่าเอาจริงจริงนะมีคนทักมาปรึกษาอยู่ไม่น้อยเลยและมุมที่สาวสาวหนุ่มหลายคนทำไม่ได้เมื่อเลิกกับแฟนไปแต่เกรสทำได้คืออะไรรู้ไหมคือเป็นเพื่อนกับแฟนเก่ามาทำได้ยังไงเออเกรสก็มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคริ
มันยากในช่วงแรก แต่ถ้าทำได้แล้วมันสบายใจมาก มันจะเป็นความรู้สึกที่ ที่มันสบายใจแล้วไม่มีอะไรค้างคา แล้วแกจะรู้สึกว่า ก็ดีใจที่ทำได้กับหลาย ๆ คน เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตได้แบบเราที่เราไม่ต้องกังวลอดีตหรือเราไม่ต้องแคร์อะไร ทุก ๆ ความสัมพันธ์มันจะมี เรื่องดีๆ ที่มันเกิดขึ้นมากกว่าแหละเสมอ เราก็รู้สึกว่าเลือกที่จะจำสิ่งดีๆ คือเกรซว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะ บางคนก็จะรู้สึกว่า
ทำไมจะต้องเป็นเพื่อนด้วย สมมุติว่าผู้ชายมันทิ้งเราไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าในกรณีนั้นน่ะ ก็ไม่ต้องไปเป็นเพื่อนกับมันหรอก ก็จะปะ คนก็จะแบบ ดี เอ็ม มาถามอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบพี่คะหนูเจอเรื่องอย่างงี้ทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยความรักมันมันมันแล้วแต่คนน่ะเกสว่ามันถึงเวลาที่จะคิดได้คิดไม่ได้ด้วยนะแบบอดทนสุดๆก็ไม่ไหว ไม่ต้องไปเป็นเพื่อนกับมันหรอก บางคนก็ยอมสุดๆบางคนก็ไม่ยอมเลยไม่
นะคะเป็นกูรูความรักไปแล้ว

อยากจะแบบแนะนำท่านนี้ไปปรึกษาคุณเกรทจังเลย